คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเกิดอุบัติเหตุใหญ่
ขึ้นกับฝนสนันทชัดหรือว่าน้องฝนฮอร์โมน
คุณผู้ชมบอกเลยว่าสภาพรถเนี่ยเละมาก

เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ฝนนั่งรถมากับรุ่นพี่ที่ชื่อคุณสารวุฒิ
ซึ่งเป็นคนขับรถเฟอรารี่สีแดงแล้วก็เป็นนักแข่งรถชื่อดังด้วย
คุณสารวุฒิเล่าว่าขับรถมาตามทางค่ะ
แล้วก็คาดว่ารถน่าจะเหยียบกับคราบน้ำมันบนผิวถนนหรืออะไรบางอย่าง
ทำให้รถลื่นแล้วก็เสียหลักพุ่งชนกับแท่งปูนแบรีเออร์ที่อยู่เกาะกลางถนน
จนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะคะ
ซึ่งสภาพรถหรูเนี่ยโอ้โหเละไปทั้งคันเลยค่ะคุณผู้ชม
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ส่วนตัวคุณสารวุฒิคนขับก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ขาขวาหักซึ่งก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพไป
ขณะที่ฝนสนันทชัดเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
มีอาการจุกบริเวณหน้าอกนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อสอบถามอาการล่าสุดนะคะ
น้องฝนยืนยันกับเราว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก

รับว่าฝ่ายชายเนี่ยคือคนที่คบหากันอยู่ก็เป็นพี่ชายคนสนิทนั่นแหละ
แล้วก็เจอกันจากการแข่งรถนะคะ
แต่ที่มันไม่ปกติก็คือข่าวลืมมั่วในโซเชียลค่ะ
ที่กล่าวหาว่าฝ่ายชายเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว
จนทำเอาน้องฝนเนี่ยปรี๊ดแตกสุดเลย
บอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเลยสักนิด
และจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
และไม่ยอมรับคำขอโทษใดทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุแค่สามสิบหกเอง
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีภรรยามาก่อน

น้องฝนบอกว่าขอใช้คำว่าพี่ชายคนสนิทละกัน
ไม่ถึงขั้นเป็นแฟนกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งจากการที่เราดูข่าวเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาต้องเร่งช่วยตัวของคุณสารวุฒิออกมาจากรถแบบแข่งกับเวลา
เพราะว่ามันมีน้ำมันรั่วออกมาค่ะเขาเกรงว่าจะระเบิดนะคะ
ก็คือเหมือนทำงานแข่งกับเวลาส่วนน้องฝนเองเนี่ย
พอชนเสร็จน้องฝนปีนออกมาจากรถก่อนค่ะ ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึง เนี่ย อ๋อ ค่ะ
ฝนอยู่ข้างนอกรถแล้วแต่คนที่ได้รับบาดเจ็บจริงเนี่ยคือคุณสารวุฒิ
ขาหักด้านขวาคือออกมาจากรถไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุเนาะที่หลายคนตกออกตกใจ
แต่ตัวน้องฝนเองเนี่ยเขาก็เป็นนักแข่งรถอยู่แล้วตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะ
ไม่ได้ห้อยพระอะไรนะคะเห็นคนเมาว่าเออห้อยพระอะไรถึงรอดมาได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ